เจ๊เกียวเป็นแม่ค้าขายสลากอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ
ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ให้ปากคำนะครับ

มาจากแม่ค้าจากเจ๊พัดจริงนะครับ
ปรากฏว่าจากเจ๊พัดเนี่ย

ครูปีชาก็ต่อที่เจ๊บ้าบินอีกทีหนึ่งเนี่ย
วันนี้เจ๊เกียวออกมายืนยันนะครับ
ที่ในแผนไปร้องเรียนที่ต่างเนี่ย
ตนก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังนะอ่า

โดยนางปนัญชยาสุขภูลหรือเจ๊เกียว
บอกถึงกรณีที่ในแผนไปร้องเรียนตามที่ต่าง

ดีเอสไอรับคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีเป็นคดีพิเศษ

ของตำรวจสอบสวนกลางและตำรวจกองปราบนะครับ
เจ๊เกียวบอกว่าทราบมาว่า
เดี๋ยวจะมีการเดินหน้าไปร้องเรียนหน่วยงานอื่นอีกนะ
แต่ยังไม่ขอบอกว่าจะไปที่ไหนบ้าง

เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพยานทุกคนในคดีนี้
เจ๊เกียวยังบอกด้วยว่าในเมื่อพยาน

ไม่กังวลไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดทั้งสิ้น
หากต้องมีการเริ่มนับหนึ่งคดีใหม่

แต่ในมุมมองของเจ๊เกียวคิดว่า

มันอยู่ในกระบวนการศาลทั้งหมดแล้วนะฮะ
คือคดีแพ่งก็ขึ้นชั้นศาลไปแล้ว
คดีอาญาตอนนี้ศาลก็อนุมัติทั้งหมายจับหมายเรียก
ให้กับตำรวจไปดำเนินคดี
กับผู้ที่ถูกออกหมายจับหมายเรียกไปแล้ว

ก็ขอให้ทุกคนเคารพการทำงาน

ส่วนผู้ที่อยู่เบื้องหลังในแผน
ในการไปร้องเรียนตามหน่วยงานต่าง

แต่มาจากเจ๊เกียวติดต่อเองทั้งหมด

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีหมด

จะเดินทางไปพูดคุยกับครูปรีชาไคร่ครวน

เพื่อจะสอบถามความคืบหน้าของแต่ละคน

เพราะทุกคนก็ถือว่าอยู่ในชะตากรรมของคดีเดียวกัน
กันหมดกลายเป็นผู้ต้องหาอันนี้ถือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่เจ๊เกียวก็บอกแล้วว่า หน่วยงานแต่ละหน่วยท่านจะทำอะไรก็ทำเจ๊เกียวไม่ได้พาดพิงเพราะว่าเจ๊เกียวเรียนน้อย
พวกเราได้รับความเป็นธรรมและก็ปลอดภัยนะคะเพราะว่าทุกคนที่มาในเรื่องนี้

ให้ให้เห็นความเป็นธรรมคือ

ก็อยากเห็นความเป็นจริงมันประจักษ์
เพราะพวกเราก็โดนเยอะ
คนที่มาช่วยนี่เป็นเป็นใครครับระดับไหนครับ
ก็ทุกรูปแบบ
มีหลายระดับของทุกหน่วยงาน

ถึงไม่ใช่ญาติที่แนะนำเจ๊เกียวมาว่า

มันก็ไม่ขาดตอนหรอกเพราะบางทีจะคุยทางโทรศัพท์
ก่อนที่แกจะไปนู่นอย่างนี้

แต่วันนี้คิดว่าต้องคุย

เดี๋ยวก็ต้องถามการคืบหน้าของแต่ละคน
เพราะเพราะว่าบางคนเจ๊เกียวก็ยังไม่รู้เรื่องเพราะเราต้องทำการค้านะคะต้องถามว่าเออ อาการสอบสวนการสำนวนเป็นไงก็ถามเพราะว่ามันมันจะเป็นที่เราจะต้องมาคุยร่วมกันแล้วเพราะว่าเราอยู่ในคดีเดียวกัน ส่วนความเคลื่อนไหวในส่วนของ

รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ครูปี